สมุทรปราการก่อนเลยครับนักเรียนอาชีวะขี่รถจักรยานยนต์แล้วใช้ปืนไทยประดิษฐ์
ยิงใส่คู่อริได้รับบาดเจ็บเลยนะครับตำรวจสพสำโรงใต้ครับ
ไปตรวจสอบเหตุนักเรียนนี่ฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะครับ
นักเรียนอาชีวะเนี่ยถูกยิงผ่านไปแล้วฟ้าบเนี่ยฮะ
นักเรียนอาชีวะถูกยิงด้วยปืนอาการสาหัสที่ถนนเลียบทางด่วน
ใกล้วัดบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงครับ ตำรวจก็
ส่งชุดสืบสวนกับกู้ภัยร่วมกับตันยูนะครับเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บที่เกิดเหตุนี่ครับ
โดนเข้าไปแล้วหายปลาร้าเห็นไหมโอ้ยเจ็บแทนน้อง
ผู้บาดเจ็บเป็นนักศึกษาชายอายุสิบแปดปีครับนอนอยู่กับพื้น
สภาพก็แต่งกายในชุดของมหาวิทยาลัยย่านบางปู
มีแผลถูกยิงเป็นรูเลยนั้นที่คุณผู้ชมเห็น
ที่ด้านหน้านะครับหายปลาร้า กระสุนฝังในครับนอนหายใจรวยรินอยู่
มีเพื่อนร่วมสถาบันประคองร่างอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่รีบให้การช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
พอแม่รู้เรื่องนี้ครับแม่มาฮะโอ้โหแม่ร้องด้วยความเป็นห่วงครับ
เพื่อนผู้บาดเจ็บเล่าแบบนี้บอกว่า
เลิกเรียนกันมาเขากับพวกสักหกคนได้ขี่จักรยายนจะกลับบ้าน
พอขี่มาถึงท่าน้ำพระประแดงครับเห็นกลุ่มนักเรียนต่างสถาบัน
เอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นคู่อริห้าหกคน
ขี่จักรยายนซ้อนท้ายกันมาสามคันฮะนี่เราทำเหตุการณ์จำลองให้คุณผู้ชมดูนะครับ
แล้วขี่รถมาประกบพูดท้ากันไปท้ากันมาแล้วขี่รถไล่กวดกันครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่ผู้บาดเจ็บหนึ่งนัด
จนฟุบลงกับถนนฮะ มันไล่ผมมาตรงเนี้ยผมก็จอดบ้านน้อง
กันนะครับผมแล้วมาทีนี้ผมวิ่งมาเพื่อนสองคนก็คนที่โดนยิงอะครับผมแล้วมัน

เจอกันบ่อยครับผมก็คือผมยืนอย่างเงี้ยเพื่อน
อ๋อเพื่อนเราอ๋อ ใช่ครับผมแล้วมันก็

เจอท่าน้ำมันก็ไล่มานี่เลยครับ ก็เห็นเด็กมันไล่มาเสียงเลยนะไล่
มาเลยไล่มาแล้วคราวนี้ไอ้เด็กซ้อนท้ายไอ้คู่อริอะคู่กรณีอะ คือถือธรรมก้ามาว่าจะฟัน ถืออะไรนะ
สปาต้ามีดสปาต้ายาวใช่ไหม ยาวแล้วคราวนี้ก็เห็นเด็กไล่ไล่มาถึงจุดนี้ มาถึงจุด หน้าร้านใช่ก็ ยิงปืน ตรงที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นตำรวจทราบว่านักเรียนกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นนักเรียนชุดเดียวกับที่เคยก่อเหตุใช้ปืนกับมีดไล่ยิงไล่ฟัน
นักเรียนสถาบันเดียวกันนะฮะกับผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ทำกันมาแล้วลุยกันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ยังจับตัวไม่ได้ครับ
จนมาก่อเหตุครั้งนี้อีกยังไงตำรวจบอกครั้งนี้เดี๋ยวจะจับโชว์ครับ